คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่

ต้องรอให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงด้วยนะ

แต่มันเป็นการอักเสบติดเชื้อ
เรื่องของเรื่องเนี่ยคุณป้าวัยหกสิบปีอะ

เขาต้องให้ตรวจโควิดด้วยวิธีการอาสวอป
ทีนี้ป้าตรวจสวอปแห่โพรงจมูกไป
แล้วป้าก็ไม่รู้ว่าการที่ตรวจสวอปแบบนี้

เพราะว่าป้ามีปัญหาเคยผ่าตัดเกี่ยวกับพวกโพรงจมูกอยู่ก่อน
คือเรื่องนี้มันมีความซับซ้อน
เกี่ยวกับเรื่องของโรคและอาการต่างของคุณป้าอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว

ทีมข่าวของเราไปพบไปเจอคุณป้า

ก็มีรอยผ่าตัดยังไม่หายดี
แต่ดวงตาของป้านะคะคุณผู้ชมคือถูกควักตาออกมาด้านซ้ายเนี่ยนะคะ

คุณป้าคนนี้คือคุณป้าสุนันทาเย็นมั่นค่ะ
ซึ่งอันนี้ตอนที่นักข่าวเราไปถึง
ทางเจ้าหน้าที่อสมชุมชนผาสุกเนี่ยนะ
ก็มาเช็ดมาทำความสะอาดบริเวณดวงตาที่ผ่าตัดให้
แล้วป้าก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
ว่าป้าได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนึ่ง
เนื่องจากป้าหกล้มแล้วกระดูกขาฝั่งซ้ายหัก
ทีนี้หมอบอกว่าป้า ป้าขาหักอย่างนี้เดี๋ยวต้องผ่าตัดนะ ตรงนี้มาแปะตรงนี้

เจ้าหน้าที่เขาก็ให้ตรวจโควิด สิบเก้า โดยการสวอปแหย่จมูก
ทีนี้พอตรวจเชื้อโควิดเสร็จแล้วปั๊บ

คุณป้าเริ่มมีอาการที่ดวงตาด้านซ้าย
คือมีอาการติดเชื้อมากขึ้น
แล้วหมอบอกว่าถ้าเกิดป้าไม่อยากให้เชื้อมันลามไปอีกข้างนึง
จะต้องเอาดวงตาข้างซ้ายออก

คือเท่ากับว่าอาการขาที่หกล้มหกท่ามา
ก็ปรากฏว่าขาได้รับการผ่าตัดแล้ว
แต่สิ่งที่ต้องผ่าตัดไปเกือบจะพร้อมกับขา

ผ่าตัดขาแต่ได้ของแถม
เป็นการผ่าตัดควักลูกตาไปด้วย
นี่ไม่อยากได้ของแถมแบบนี้เลยค่ะ

หมอก็แห่จมูก
แล้วก็มันก็นอนโรงพยาบาลมันก็
ดูว่าตามันเสียเอ๊ะตามันเป็นอะไรอย่างนี้

แล้วก็หมอเขาบอกว่าเอาไว้ไม่ได้แล้ว

เขาก็ควักดวงตาออก
หมายถึงเกิดจากการที่เขา
เขาแหย่จมูก จ้ะสวอป แหย่จมูกสวอปนะฮะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมค่ะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วดูสิหลังจากผ่าตัดนะสภาพคุณป้า

แล้วก็ต้องใช้วอคเกอร์เดินอยู่แบบนี้ค่ะ

บริเวณโหนกแก้มยุบทั้งสองข้าง
ตรงนั้นเนี่ยคุณป้าไม่มีโครงกระดูกรองรับแล้วนะคะ
ผิวหนังใบหน้าก็มีแผลเป็นแผลเป็นทั่วบริเวณเลย
ถามว่านี้มันเกิดจากอะไรมันเกี่ยวกับการสวอปไหม

อันนี้ มันเป็น แผลที่เกิดจากการ รักษามะเร็งโพรงจมูกนี่ครับปัตวิ ครับ
ป้าเคยเป็นมะเร็งพงจมูกหลายปีก่อน
ใช่ฮะตอนนั้นที่เป็นมะเร็งโพรงจมูกนะฮะ
ก็เลยต้องมีการผ่าตัดเอาโครงกระดูกบริเวณโหนกแก้มออกไป
นี่แหละครับจึงเป็นที่มาว่าเอ๊ะ
การสวอปเข้าไปตรงในส่วนของโพรงจมูก
ซึ่งไม่มีโครงกระดูกอะไรรองรับไว้แล้ว
การสวอปมันทะลุเข้าไปถึงดวงตาหรือเปล่า นี่ครับ อืม
เรื่องนี้เราก็พูดคุยกับคุณลุงปานชัยเย็นมั่น
ซึ่งเป็นสามีของคุณป้านะ

บอกว่าตอนที่พาป้าพาเมียผมไปผ่าตัดขา
แล้วก็ต้องสวอปพอหมอสวอปเสร็จ
ผมกำลังเตรียมรับประทานอาหารกลางวันอยู่
ผมสังเกตนะเห็นว่ามีน้ำขุ่นไหลออกมาทางจมูกของเมียผม
ตอนแรกผมคิดว่าเป็นน้ำมูกผมก็ไปเช็ดให้เขา
เมื่อภรรยาผ่าตัดขาเสร็จ
มีอาการเจ็บปวดบริเวณดวงตา
และผมก็สังเกตเห็นในดวงตามันมีจุดสีขาวขุ่น

คิดว่าอาจจะเป็นเพราะแพ้ยา
ทีนี้ครับก็เลยต้องมาลดขนาดยาที่หมอให้มา

จนถึงวันที่หมอนัดดูอาการของขาอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าผมได้ขอร้องให้คุณหมอตรวจดวงตาของเมียผมด้วย
ใช่เพราะปกติป้าจะใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่แว่นดำตลอดเลยไงคะ
เมียผมนะทั้งเปิดหน้ากากอนามัยทั้งเปิดแว่นดำออกมา
เพราะเห็นว่ามีน้ำสีขุ่นไหลออกมาจากดวงตามากเลย
ผมก็เลยต้องแจ้งแพทย์แล้วครับ

ทีนี้พอคุณหมอเห็นนะหมอบอกว่าอุ๊ย
นี่คือติดเชื้อรุนแรงนะเป็นหนองเลย

ฟังเสียงคุณลุงปานชัยหน่อยฮะ
ตอนนั้นปิดแมสใส่แว่น
ผมก็มองไม่เห็นว่าเขามีผิดปกติอะไรมากมาย
พอถอดแมสออกเท่านั้นแหละครับโอ้โหผมตกใจครับ
ทำไมฮะ มันไอ้น้
น้ำที่ออกจากดวงตา
มันเหมือนกับน้ำที่ออกไหลออกจากจมูกขวดนั้นเลย

เขาบอกว่าเป็นหนองเป็นอะไรดวงตาเน่าแล้ว
ว่างั้น ติดเชื้ออย่างแรง ต้องควักออกอย่างเดียวแล้ว
นี่นะครับคือคุณลุงบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าใจจริงนะผมไม่อยากให้เอาตาของเมียผมออกไปเลย
ผมสงสารเขาเขาเผชิญโลกกับโรคหลายโรคแล้วนะครับ
แต่หากไม่เอาออกก็อาจจะติดเชื้อลุกลามไปยังดวงตาอีกข้างได้
ผมยืนยันแน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวล
มันเกิดจากการสวอปของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอย่างแน่นอนครับ

ใช่ค่ะคุณป้าก็เชื่อแบบนั้นแล้วป้าก็บอกนักข่าวอีกด้วยนะ
ว่าเอาจริงพอหลังจากที่ควักตาซ้ายป้าออกแล้วนะ
ก็ได้นอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลสองวัน
แล้วหลังจากนั้นหมอก็บอกว่าป้ากลับบ้านได้แล้วนะ
แล้วสิ่งที่ป้าได้มาเนี่ยตอนกลับบ้านเนี่ยคือได้สำลีมาห่อนึง
ได้ยาหยอดตาแล้วก็ได้ยาป้ายตามาเท่านั้นเองค่ะ

ว่าที่ป้าต้องมาควักตาออกแบบนี้เป็นเพราะว่าป้าสวอปจมูก
อยากให้ทางหมอทางโรงพยาบาลมาดูแลหน่อย
รับผิดชอบเยียวยาแล้วก็อยากตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้ด้วย
คือคุณป้าท่านเองก็น้อยใจชีวิตเหมือนกันนะ
บอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงป้าหกล้มป้าจะไปผ่าตัดขา
เอ้ามาโดนเรื่องของการควักดวงตาอีก
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลคลองแม่ลายเนี่ยนะคะ
นางพารินีพีรพันธ์เนี่ยล่าสุดก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
นี่ไปเยี่ยมไปมอบถุงยางชีพให้กำลังใจกับคุณป้า
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าทางเทศบาลทราบมาตลอดเลย
ว่าป้าสุนันทาป่วยเป็นมะเร็งโพรงจมูก
แล้วก็ได้รับสวัสดิการเบี้ยผู้พิการของภาครัฐมาตลอดเลย
แต่นี่เพิ่งรู้จริงค่ะว่าถูกควักลูกตาออก
เพราะว่าตาติดเชื้อจากการไปตรวจโควิด สิบเก้า นี่แหละ
เดี๋ยวทางเทศบาลจะมีแนวทางช่วยเหลือเยียวยาอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงต้องตรวจสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้ด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมดิฉันเชื่อว่าหลายคนที่ฟังข่าวมาจนถึงตอนนี้
มันเกิดคำถามในใจไงว่ามันเกี่ยวข้องกันจริงไหม
แล้วโรงพยาบาลว่ายังไงบ้างไม่ออกมาชี้แจงหน่อยเหรอ
คุณผู้ชมคะนักข่าวของเราไปสอบถามที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรที่เนี่ยค่ะดูแลคุณป้าเนี่ย
ก็เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายสองโมง
ทางโรงพยาบาลจะมีการตั้งโต๊ะแล้วก็แถลงชี้แจง

ในขณะที่คนป่วยคนไข้เองโพรงจมูกไม่ปกติ
เพราะมันต้องมีวิธีการนะแห่เข้าไปถึงโพรงถึงแก้มถึงอะไรอย่างนี้นะฮะ เออ